ข่าวนี้คุณผู้ชมเชื่อว่าวันสองวันที่ผ่านมา

สำหรับดราม่าของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
น้องหลิวอาจารยาคนนี้ดังมาก
เจ้าของเพลงฮิตมากมายนะคะสะพ้ายนายกอีเมโจได
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปนะ
ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมล่าสุดมีดราม่าค่ะ
น้องหลิวเนี่ยอุ้มน้องหมาค่ะไปตักบาท
ปรากฏว่าชาวเน็ตดราม่าซะงั้นค่ะ
มาที่ไปมาจากภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ก็คือน้องหลิวเนี่ยอุ้มน้องหมาไปตักบาทตอนเช้าปกตินี่แหละค่ะ
คอมเมนต์ก็มีคนเข้ามาวิจารณ์นะคะว่ามันไม่เหมาะไม่ควร
แล้วก็กลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นค่ะ
จริงน้องหลิวโพสต์ข้อความนี้ชี้แจงเอาไว้นะคะว่าที่เธอทำไปเนี่ย
เพราะอยากให้น้องหมาได้ทำบุญด้วยกัน
เพราะว่าบางคนก็พูดตรงอะนะคะรักหมาเหมือนลูกเหมือนหลานเลยอะ
ก็เอาไปด้วยเนี่ยคุณผู้ชมนะคะพระท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
ใครที่ตำหนิเธอเธอก็ไม่ถือโทษโกรธนะคะ
แต่ขอเปรียบให้เหมือนจิตใจที่เหมือนบัวที่ยังไม่โผล่พ้นน้ำละกัน
ถ้าผิดมากจริงเธอก็น้อมรับนะคะแล้วก็จะปฏิบัติตัวใหม่ในครั้งหน้า
แต่เธอมองว่าเรื่องแค่นี้จะมาตำหนิกันมันไม่เข้าท่าเลย
เธอโพสต์แบบนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเธอ
บันเทิงไทยรัฐนะคะติดต่อหาน้องหลิวเช้าวันนี้เองคุณผู้ชม
เปิดใจหลังจากที่โดนดราม่าเรียกว่าถล่มเลยล่ะค่ะ
เพราะแม้จะชี้แจงออกไปแล้วนะคะก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตามด่าว่างี้นะคะ
ว่าแบบนี้ใช้สมองเยอะเนอะอย่าใช้แต่จุดจุด
นี่น้องหลิวนะคะจะตอบกับชาว

เสียงเธอกันหน่อยค่ะ มองที่เจตนาดีกว่า เจตนาแรกเลยคือ เราต้องการไปใส่บาตร แล้วอยากให้น้องหมาได้บุญ แต่ถ้าเกิดคุณคุณมองว่าเรื่องนี้มันไม่สมควรโอเคตักเตือนกันได้ แต่ว่าไม่ต้องแบบโหใช้คำพูดแบบโอ้โหเหมือนเหมือนเขาทะเลาะกับใครมาแล้วมาลงที่เราอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกอะค่ะ
เป็นยังไงคุณผู้ชมตอนสัมภาษณ์เนี่ยน้องหมายังอยู่ด้วยเลยเขารักมาก
หลิวยืนยันนะคะว่าตัวเองไม่ได้ดึงดันค่ะทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบนั้นเลย
แต่ก็เห็นคอมเมนต์คนที่เป็นห่วงเรื่องสุขอนามัยหลายคนก็บอกว่า
เอาแบบนี้ขนน้องหมามันจะลงไปในอาหารหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลิวบอกว่ารับฟังนะคะแต่ยืนยันว่าอาหารใส่บาทใส่ถุงปิดอย่างมิดชิดค่ะ
ดราม่าเกี่ยวกับภาพแบบนี้นะคะเรื่องนี้ต้องถึงสองพศ
พระมหาสมปองพระมหาภัยวันนะคะความฮาปนสารธรรมจึงเกิดขึ้นค่ะ
หมาตักบาทสมควรหรือไม่นะคะ
คือมีพี่โปรดิวเซอร์จากไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
ถามเลยเหรอทักถามในไลฟ์สดเมื่อวาน
ไปฟังเสียงกันค่ะท่านจะตอบว่าอย่างไรค่ะ
อ๋อหลิวอาจารยา
เขา ฝากมา ลืมนักข่าว ไทยรัฐ แม่นักข่าวไทยรัฐนี่ก็คุ้มนะฮะเอา เอาเลย จัดไปจัดไป จัดไป
ยังจะมาขอช่วงเวลาของการไลฟ์สดอีกนะฮะ
เรื่องโยมพี่หลิวอาจารยาที่ว่าเขาอุ้มหมาใส่บาตร

ไม่เอาหมาใส่บาตรก็เป็นใช้ได้
มองที่ความดีที่เขาทำเถอะประเด็นคือเขาใส่บาตร

การแสดงความคิดเห็นก็อยู่ในพอสมควร

จริงคือเจตนาของคุณหลิวเขาตั้งใจจะตักบาททำบุญ

ใช่นะคะก็ได้รับคำตอบเป็นที่ชัดเจนไปแล้วนะคะ
ก็วอนอย่าดราม่ากันเลย